รัฐบาลฝ่ายค้านเอกชนภาคประชาสังคมต้องช่วยกันนะนะ เราต้องไปรูปทุกอย่างนะทุกอย่างไปด้วยกัน เรื่องของปัญหารัฐบาลช้ามันช้ายังไง
ผมก็ยังไม่เข้าใจตรงนี้นะถ้าไปนับวันเวลาต่างมา
มันก็อยู่ในกรอบของการบริการตามกฎหมายทุกประการ เก้าสิบ วัน หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน
และที่ผ่านมาเราก็มีพระราชพิธีสำคัญของเรานะวันนี้ก็ยังไม่ได้ผิดเพี้ยนจากกรอบเวลาเดิมเลย
ซึ่งตั้งไว้เดือนกรกฎาคมนะครับก็ขออย่าไปบิดเบือนกันตรงนี้นะครับ
ขอให้เข้าใจด้วยว่าเราก็ต้องแก้ปัญหาของเราให้ได้นะ
ความขัดแย้งในพรรคประชารัฐมันก็เป็นธรรมดาแหละมันก็มีขัดแย้งทุกพรรคกันแหละนะ
เพียงแต่ว่ามันจะแสดงออกกันมาอย่างไรนะวันนี้ผมก็ทราบว่ามีความก้าวหน้ามีความเรียบร้อยไปแล้วล่ะ
เขาก็แถลงมาแล้วนี่ก็เป็นไปตามนั้นแหละจ้ะนะ
ก็ขอขอบคุณทุกคนก็อย่าโกรธแค้นเคืองอะไรกันไปเลย
นะประชาชนก็ต้องไม่ไม่เรียกอะไรไม่ไปคล้อยตามฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ
ผมเชื่อมั่นว่าประชาชนทุกคนเนี่ยคนไทยเนี่ยเข้าใจ นักการเมืองก็เข้าใจ
อันนี้นี่ไงสิ่งที่เราทำให้ทุกอย่างมันสงบเงียบเรียบร้อยไปได้
ก็ถือว่าเราได้เริ่มปฏิรูปกันแล้วล่ะนะทุกอย่างก็เป็นไปตามกลไกตามกติกานะครับ
ผมก็ธรรมดาก็รู้สึกไม่สบายใจอยู่บ้างผมก็พูดไปแล้วไงนะ
แต่เมื่อมันเรียบร้อยแล้วผมก็สบายใจใช่ไหมล่ะมันก็ขั้นตอนต่างมันก็ไม่ได้ติดชะงักตรงไหนแล้วตอนนี้นะ
ก็ก็อยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบใช่ไหมการตรวจสอบมันมีตรวจสอบทั้งทางเอกสาร
ตรวจสอบกับหน่วยงานภายนอกแล้วท้ายสุดก็เมื่อตรวจสอบแล้วก็ต้องรับรอง
นะเขาให้เวลาในการแก้ปัญหาของตัวเองตามกฎหมายรัฐธรรมนูญใหม่ ในเรื่องของการไม่ว่าจะเรื่องหุ้นเรื่องอะไรต่างก็ให้เวลาเขาดำเนินการ
แล้วเสร็จแล้วก็จะส่งปลดส่งถวายขึ้นไปนั่นแหละเพื่อทรงกรุณาโปรดเกล้า
แล้วก็ขอประทานวันเวลาในการถวายสัตย์ปฏิญาณ ผมคิดว่าเนี่ยไม่ไม่กี่วันข้างหน้านี่เรียบร้อยแล้วนะ
ไม่ต้องกังวลแล้วนะครับ เรื่องภายในของพรรคประชารัฐเนี่ยก็อย่างที่บอกไปแล้วก็เป็นพรรคพรรคใหม่อะนะ
ถึงแม้จะมีคนเก่าอยู่หลายคนก็ตามแต่ในการที่เราจะหลายพักมารวมกัน
เพื่อจะขับเคลื่อนไปด้วยกันมันก็ต้องมีปัญหามีความขัดแย้งกันภายในอยู่บ้าง
มันก็เดี๋ยวก็จบนะเพราะฉะนั้นก็จบได้แล้วนะ
เพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกว่าเป็นเรื่องภายในนะซึ่งอันนี้รัฐบาลเอง
ในฐานะที่ผมเป็นเป็นตัวเลือกเป็นผู้ที่เขาเสนอเลือกให้เป็นนายกรัฐมนตรี
ว่าจะทำยังไงกันต่อไปเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเช่นเดิมเกิดขึ้นอีกนะครับในอนาคต
วันนี้ก็อยู่ระหว่างช่วงการเปลี่ยนผ่านไงธรรมดาอะไรที่เปลี่ยนแปลง
บางทีมันก็มีปัญหานะวันนี้ก็เข้าใจตรงกันแล้วก็จบ
ประชาชนก็ต้องให้ความเชื่อมั่นต่อไปนะครับ
ผมก็อยากจะให้หวังให้พักประชารัฐเนี่ยเป็นพักหนึ่ง
แล้วเราก็จะเดินหน้าไปด้วยกลไกของทั้งการเมือง
ทางรัฐมนูลกฎหมายแล้วก็ระเบียบของพักต่าง
ให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับในการทำงานเพื่อไม่เกิดปัญหาต่อไปในอนาคตนะครับ
ก็หวังว่าจะร่วมมือกันเป็นอย่างดีนะครับ
ก็ทุกอย่างมันก็ต้องปวดหัวแล้วมั้งทำงานอะ
ทำงานไม่ปวดหัวเขาเรียกทำงานเหรอมันก็ใช้หัวสมองเนี่ย
ในการบริหารในการทำงานแล้วก็ได้ใช้เขาเรียกอะไรแหละ
ใช้ทำความเข้าใจหาความร่วมมือเข้าใจกับสังคม
ก็สนับสนุนผมมากพอสมควรนะ เพราะฉะนั้น
ก็ขอให้เชื่อมั่นว่าด้วยกลไกของประชาธิปไตยเนี่ย
ผมน่าจะทำงานได้สำเร็จคำว่าสำเร็จของผมคือ
บริหารราชการด้วยความเรียบร้อยปลอดภัย นะแล้วก็สร้าง
ว่าเราจะทำยังไงให้บ้านเมืองเราดีขึ้นไปกว่าเดิม
เพราะผมก็คงไม่อยู่กับท่านตลอดไปนะ

แต่เราต้องเตรียมคนรุ่นใหม่ให้พร้อมในการรับสถานการณ์เหล่านั้นหรือเปล่า
การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์การพัฒนาบุคลากร
การพัฒนาส่วนราชการต่างๆ การปฏิรูปต่างๆ มากมาย
นั่นเขาต้องเรียกว่าการปฏิรูปใช่ไหม
ถ้า สั่งเป็นวันเนี่ยมันก็สั่งตามแผนตามกฎหมายเดิมระเบียบเดิม
ถ้าเราไม่มีปฏิรูปกฎหมายไม่ปฏิรูปอะไรต่างกฎกฎิกาต่าง
มันก็ไม่ใช่ปฏิรูปอะมันทำไม่ได้อะ
ทำให้เกิดการปฏิรูปมันติดปัญหาเดิม
คือกฎหมายมันไม่มีไม่พร้อมยังออกไม่ได้
หลายอย่างก็ต้องปลดล็อกต้องแก้ไขปัญหาเหล่านี้
แล้ววันหน้าก็จะแก้ไขอะไรก็ไปแก้ในกระบวนการไป
ไหนที่เห็นว่าไม่เหมาะสมไม่ดีก็ไปแก้ในสภาอะไรก็ว่ากันไปสิครับนะ
อย่ามาเอาย้อนกลับไปมาอย่างเช่นพูดกับวันนี้เลยนะ
ผมก็หวังดีกับทุกคนนั่นแหละ
เรื่องต่อไปในกรณีที่มีการลอบทำร้ายอะไรเหล่านี้
สั่งการกับผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปด้วยนะครับ ให้ติดตามดูแลในเรื่องเหล่านี้นะครับ
ให้ดีที่สุดนะเช่นเดียวกับกรณีของอื่นเช่นเดียวกัน
เราต้องดูแลประชาชนทุกหมู่เหล่านั่นแหละไม่ว่าจะใครก็ตามนะครับ
และได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปเยี่ยมเยือน เยี่ยมเยียน
ดูแลความต้องการของเขานะโดยเฉพาะยิ่งการรักษาพยาบาล
ครูของเขานะ วันนี้มันก็มี ผลกระทบมากนะครับ
ในในสังคมของเราอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นการทำร้ายซึ่งกันและกัน

ก็พูดไปแล้วนะ

ที่ว่าต้องการอะไรหรือเปล่านะ